เอามาดูเหตุลูกชายเป็นธาตุยาเสพติดนะคะคลั่งยาบ้าค่ะ
หลังจากนั้นนะคะไปทำร้ายร่างกายแม่บังเกิดเกล้า
และแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหโหดร้ายมากเนี่ยนะคะ
ทำกับแม่ได้ยังไงกระชากผมทุบเตะต่อยเอามีดจ่อคอแม่ค่ะ
บอกว่าจะฆ่าให้ตายมีคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ไปชมกันค่ะ
เอาเอา โอ้โหโอ้โห โอ้ยนั่นโอ้ย โอ้ยกระทืบ แต่แกแล้วไปไหนวะ แจ้งเลย โอ้ยตายแล้ว
บอกว่าไงพวกมึงอะ บอกว่าไง ต้น ต้น
ผู้หญิงที่ร้องโวยวายอยู่เนี่ยนะคะใส่ชุดสีดำ
แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเริ่มถ่ายตั้งแต่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยนะคะ
เขาก็เริ่มถ่ายเนี่ยโดนไปแล้วหนึ่งป้าบนะคะแม่
โดนเตะอะแล้วแม่พยายามวิ่งหนีนะคะช่วงวิ่งหนี
นี้คือกระชากหัวแม่จนแม่ล้มคว่ำลงหน้าฟาดพื้นนะคะ
และเท่านั้นยังไม่พอนะลูกชายคนนี้ยังเดินรอบ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงขออภัยค่ะเขาพูดแบบ
คนอื่นเนี่ยเขาพยายามใช้ชีวิตสะสมแต้มบุญกันในชาตินี้นะ
แต่คนนี้นี่คือสะสมแต้มบาปไว้เพียบเลยนะคะเนี่ย
แล้วแม่ตัวเองนะทำได้กันขนาดนี้นะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ลูกชายที่เมายาบ้าและเตะต่อยแม่เนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปี
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรชบูรณ์
นำคณะเข้าเยี่ยมและให้ความช่วยเหลือกับแม่รายนี้ค่ะ ตามร่างกายแม่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะ
มีรอยฟกช้ำที่หลังแล้วก็ที่ตามตัวเต็มไปหมดนะคะ
เอาตัวไปตรวจร่างกายเบื้องต้นที่โรงพยาบาลบึงสามพันช่วงเวลานั้นแม่เล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุ ลูกมาขอเงินบอกจะเอาไปซื้อยาบ้าขอสองร้อย ค่ะ
บอกจะเอาไปซื้อยาบ้าด้วยเอาไปซื้อเหล้าด้วยเอาไปซื้อบุหรี่ด้วย
แต่เธอบอกเธอไม่ให้ แม่ที่ไหนจะให้คะแล้วลูกมาบอกแบบเนี้ย
ไม่ให้เท่านั้นแหละค่ะลูกอลวาดเลยทำร้ายร่างกายเลย
เอาฟังเสียงแม่ค่ะ
ก็เตะมันทุบนี่แล้วก็เตะ แล้วก็ลากไปตีหน้าบ้าน
แต่ตรงเนี้ยมันจับหัวกดลงตรงนี้แหละแล้วจะมีดปาดหนูไง
โอ้โหไม่มีแรงสู้หรอกใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าถุงด้วย

คือว่ามีแต่งเกงขาสั้นแล้วกับเสื้อสีดำ
คือว่าหนูไปทำงานต่างที่กรุงเทพตลอดไม่เคยอยู่ที่นี่
ส่งแต่เงินอย่างเดียว อ๋อแต่ตัวเขาอยู่ที่นี่
เขาอยู่ที่นี่ตลอดแล้วเขาไม่ทำงาน ไม่เคยทำงานเลย
เราก็ส่งเงินมาให้เขา จ้ะส่งเงินมาให้ในนามแม่ไง
ส่งมาให้ยายอะยายก็ให้เขาทิ้ง
แล้วเขาเรียกเราว่าแม่ไหม เขาก็เรียกอีตลอด
อ๋อเขาไม่ได้เรียกเราว่าแม่ ไม่จ้ะ เขาก็เรียกอีตลอด ก็ เพราะอะไรอะ
เขาบอกว่าหนูไม่ได้เลี้ยงเขามา ล่าสุดตำรวจภูธรบึงสามพันควบคุมตัวลูก
รายนี้ไปดำเนินคดีเอาไปหลายข้อหาเลยเสพยาเสพติดเลย
ทำร้ายร่างกายแม่ทำร้ายร่างกายบุพการีเป็นผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัว
ดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้าทำให้เกิดความกลัวและขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตให้ขับขี่รถนะคะ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดวิเชียนบุรีเรียบร้อยค่ะ
เอาตำรวจฝากหน่อยนะคะเอาให้หนักเลยนะคะ